นี่ขนมจาก
ใกล้ตายอะเหรอ

และนี่คือหอยหลอดน้ำปลาขวดแก้ว

ของผมก็หอยหลอดเหมือนกัน อะ
แต่ว่าเป็นน้ำปลาพริก

น้ำปลาแท้ตาหอยหลอดขวดพลาสติก
สามสิบ
เอาล่ะ น้ำปลาแท้ตาหอยหลอดแบบซองค่ะ
เป็นน้ำปลาพริกซองละเจ็ดกรัมแพ็คห้าสิบซอง
ต้องแพงกว่าเท่านั้นค่ะราคาอยู่ที่

ตอนนี้สะสมไปแล้วค่ะ
พัน บาท เก่งมากหนุ่มๆ
ตัวช่วยหมดแล้วค่ะในข้อนี้ค่ะ
แต่ว่าข้อต่อไป ห้าหมื่น รอคุณอยู่
แต่พี่ต้องถามความสมัครใจก่อนเพราะว่าตอนนี้ไม่มีตัวช่วยแล้ว

ถ้าคุณไปต่อเท่ากับว่าคุณโยนเงิน สามหมื่นห้าพัน บาททิ้ง
แล้วไปลุ้นเงินห้าหมื่นข้างหน้า

มีมูลค่าเพิ่มเป็น ห้าหมื่น บาท

ของชิ้นไหนราคาถูกที่สุด
และของที่จะมาให้เลือกอยู่ทางด้านโน้นค่ะ
นะ นะเห็นไหมบอกว่ามีเคล็ดลับอะไรกัน

ถ้าคิดจะมีแฟนนะให้สังเกตที่กระตุ่ม

เมียนะก็นั่งเล่นไพ่ทั้งวันไม่เห็นตาตุ่มด้านเลย

พูดเหมือนกับตัวเองนี่ไปเรียนมาดูเป็น

ถ้าหูใครเนี่ยนะเป็นแบบนี้นะเนี่ยเนี่ยแข็งๆอย่างเงี้ยนะ
ดื้อก็จริงแต่ว่าอายุยืน
มันเป็นคำเปรียบเทียบบนความหมายและเปรียบเปย ก็เขาบอกมาเนี่ยถ้าหูเป็นแบบนี้อายุยืน โอ้ยถ้ายืนมากๆไม่เมื่อยเหรอคะ นั่ง
มั่งก็ได้นะเจ๊เนาะเออ เขาบอกนะไอ้เรื่องดวงนะไอ้เรื่องอายุยืนเนี่ยให้ดูที่ไฝ เฮ้ย
คนเรานี่นะถ้ามีไฝที่หน้านะนี่เขาเรียกอายุยืน นี่เรื่องจริง เฮ้ย
แล้วอะง่ายๆเลยไฝอย่างบอลเนี่ย เอ้านี่คนอายุยืนถ้ามีไฝมุมปากคือด่าเก่ง เหรอ

ไฝที่แก้มเนี่ยอายุยืน จริง ๆแต่ป้าข้างบ้านผม มีไฝที่แก้มเหมือนกัน ตายแล้ว รู้ได้ไงวะพูดเป็นเล่นไป ทำไม
รถชนตาย เฮ้ยเขามีไฝอายุยืนแล้วรถชนตายได้ไง

จะขับตอนคืนนะดิแล้วไฟไม่แค่นี้ใครจะมองเห็นหรือเปล่า
น้ำหน้าโง่นัก เออถ้าป้าแกรู้ตัว
แกน่าจะข้ามถนนเอาไฟนำไปก่อนนะ เออ

โอ้ตกใจหมดเลย

มาทำไมอีกอะฮะ มีคำถามมาถาม

ผลไม้อะไรไฟศึกษา

ทุเรียนทุเรียน
มึงปิดหน้าต่างกลับไปซะไป
มันต้องมีอะไรมาแน่ๆ

บางวันก็ร้องห่มร้องไห้มา
เอาดีๆเลยวันนี้จะมาซื้ออะไร

ก็ผมมีของนำเสนอ
เสนอเสนอแบบแรปเอก

กินแล้วสบายกินได้นะจ๊ะไอ้ยะ

ทำไมอะ คราวแล้วซื้อมากินทีแล้วนอนไม่หลับเลยอะ

ทุเรียนกวน กวนเมื่อกี้น้าว่าซื้อทุเรียนกวนนอนไม่หลับ ผมก็มีทุ เออ

วน ทุเรียนกวนก็มี แล้วเราเคยนอนหลับ

ไหม ทุเรียนกวน ผมนอนไม่ค่อยหลับ
นมามันเกี่ยวแล้วนอนไม่หลับ ปืนกรน มึงดูกล้องไม่ยิ้มกับมึงสัก แต่กล้องยืน
อย่างเงี้ย เหมือนเหนื่อยกันเลยเนาะ เดี๋ยว ฮะ
จกเหรอ เฮ้ย เฮ้ยนี่ เอามาขายดิ

อมึงจะมาขายไหมนี่ก็ร้านขายของอยู่แล้ว ก็ขายเพื่อว่า
ผมจะได้มีตังค์มาซื้อของร้านพี่ไง ใช่ไหม
ให้ผมหารายได้บ้างนี่มีทุเรียนกรอบ ทุเรียนกวน อ๋อ

อะไรแถบแคมคืออะไรวะ ท็อฟฟี่ทุเรียน

เท่าไหร่อะ เอออันนี้อันนี้แพงไหม

นี่ท่าทางจะถูกสุดอะ มันก็ถูกทุกอันแหละ

แล้วสามชิ้นเนี้ยแบบไหน

ใครที่ดูรายการแกงป่วนด้วนราคาอยู่ตอนนี้
ก็หยิบโทรศัพท์มือถือหรือกล้องถ่ายรูปของคุณ
ถ่ายรูปของตัวท่านเองกับรายการแกงป่วนด้วนราคา
หรือใครที่ดูย้อนหลังก็ถ่ายรูปตัวคุณเองกับหน้าจอแท็บเล็ต
แล้วรอฟังคำถามท้ายรายการ

เรามีรางวัลแจกทุกวันที่รายการออกอากาศ